คุณผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องราวของน้องคนหนึ่งมาช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม
การทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีแรงบันดาลใจมีความฝันมีกำลังใจเนอะ
น้องคนนี้เขาก็มีแรงบันดาลใจที่มันเกิดจากความทุกข์ยากของชีวิต
แล้วพ่อเธอป่วยเป็นโรคมะเร็งตับจนเสียชีวิต
เธอก็ตัดสินใจว่าเธอจะเป็นหมอให้ได้
มุมานะพยายามเรียนจนสอบติดหมอ
เป็นแพทย์ชนบทจะได้ย้อนกลับไปรักษาคนในชุมชนนะครับน้องคนนี้ชื่อน้องแนนครับชื่อจริงคือนางสาวกัลยาตันเองชวนอายุสิบแปดปี

มันก็มีแค่หนึ่งห้องนอนแหละครับบนถนนกันตังที่ตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
นะกับคุณแม่ชื่อว่านางสาวมะลิวัลภัยบรินอายุสี่สิบเก้าปีครับ
เปิดเป็นร้านซักอบรีดเล็กเขาอยู่กันมาเป็นสิบปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ผู้เป็นพ่ออยู่ด้วยคือคุณยงยุทธ์ตันเองชวนนะฮะ
อยู่กันมาแต่เมื่อสามปีก่อนก็ล้มป่วยจากโรคมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ
น้องแนนพูดไปก็นั่นร้องไห้น้ำตาคลอเบ้าแบบว่าหลังจากพ่อจากไป
พ่อเนี่ยคือแรงบันดาลใจทำให้เขาพยายามมุมานะ
ในการอ่านหนังสือในการเรียนจนสอบเข้าได้คณะแพทยศาสตร์นะฮะ
เพราะว่าตอนพ่อป่วยก็ถามอาการของพ่อจากหมอ
แต่มันมีคำศัพท์ที่มันยากจนไม่เข้าใจก็เลยไปหาความหมายเองนะฮะ
เลยอยากจะเรียนหมอเพื่อมาช่วยชาวบ้านก่อนสอบก็ตั้งใจอ่านหนังสือ

น้องแนนจบจากโรงเรียนสะพานราชินีตรังเกรด สามจุดเก้าเจ็ด นะครับ โอ้เกือบ
แล้วก็ไปสอบในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทศูนย์โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดล
ประกาศผลไปเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมว่าน้องสอบติด
เดี๋ยวจะเปิดเทอมวันที่เก้าสิงหาคมนี้แล้ว
แม้ที่บ้านจะค่อนข้างลำบากไม่ได้มีเงินมีทอง
แต่น้องเองก็ตั้งใจเดี๋ยวจะกู้เงินกรยาศรแล้วก็จะเรียนแล้วก็จะสอบชิงทุนเอง

บอกว่าดีใจนะที่ลูกสอบติดแพทย์แต่กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
จากที่เคยได้เดือนละสองหมื่นตอนนี้ก็เหลือแค่เดือนละหมื่นจากการซักอบรีดต่างๆนะ
แต่ว่าแม่ก็จะพยายามในการหาเงินเลี้ยงลูกในการที่จะส่งเรียนหมอให้จบให้ได้ครับ
สู้นะฮะน้องแนนครับ ค่ะให้กำลังใจนะ